เก้า แหละครับ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยกทีมขนทีมมาเลยนะคะ
สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิบสี่ วันหลังช่วงปีใหม่ที่เรากังวลกันว่า
จะรีบชงเสนอสอบคอให้นะถ้าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ
แล้วก็แน่นอนมีการโชว์เรื่องของกราฟด้วยนะฮะว่าตกลงยอดผู้ป่วยในช่วงสิบสี่วันมันเป็นยังไงบ้าง
กราฟมันพุ่งสูงตามอะไรนะที่เขาเคยกำหนดไว้สามเส้นนะนะสีเทาสีส้มสีอะไรเนี่ยนะฮะ

วันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะ
มาพร้อมทีมแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสรุปสถานการณ์ สิบสี่ วันหลังปีใหม่
ผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้าอย่างที่เราเห็นรายงานกันรายวันเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็โอมิครอนเริ่มขยับเข้ามาไทยแทนที่เดลต้ามากขึ้นเรื่อย
หรือว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะคะไม่ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตก็อยู่ในช่วงขาลงคือไม่เกินยี่สิบรายต่อวัน
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และสาธารณสุขก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า
โอมิครอนติดเชื้อง่ายและไวกว่าก็จริงแต่ความรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าค่ะ
ซึ่งถ้าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นก็จะเร่งเสนอสบคให้ผ่อนคลายมาตรการให้เร็วแล้วก็มากที่สุดนะคะ
แต่ถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์ไหนที่เสี่ยงก็จะรีบชี้แจงประชาชน
ถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนเพิ่มมากขึ้น
มีเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนที่เข้ามา ระบาดอยู่ในประเทศไทยแล้วแต่ว่าในเรื่องของการให้การรักษาพยาบาลความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะครับ
ตลอดจนความรุนแรงของโรค ผู้ป่วยที่มี อาการรุนแรงอาการหนัก
ผู้ป่วยผู้ผู้เสียชีวิตในแต่ละวัน นะครับตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
ก็มีจำนวนที่ ค่อนข้างจะอยู่ในขาลงนะครับ
ส่วนนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเลยนะคะว่า
สถานการณ์โอมิครอนครบ สิบสี่ วันหลังปีใหม่เนี่ยมีการแสดงเส้นกราฟให้ดูที่ก่อนหน้านี้เขาเคยออกมา
อธิบายให้ฟังแล้วว่าเส้นกราฟจะมีสามเส้นคือเขียวส้มเทาเขียวคือดีส้มคือกลางเทาก็คือหนักหน่อย
ใช่ฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยช่วงแรกการระบาดก็คือเป็นไปตามเส้นสีเทาเลยค่ะ เพราะว่ามีเรื่องการหย่อนยานมาตรการป้องกันตนเองกาดตกบ้างอะไรบ้าง
มีขยักสูงกว่าเส้นสีเทาไปช่วงหนึ่งนะดูสิแจ้งสัญญาณเตือนภัยโรคโควิด สิบเก้า ระดับสี่นะฮะ
แต่หลังจากนั้นมันก็เป็นกราฟแบบลดลงหน่อย
คือหลังจากที่มีการประกาศเตือนแล้วเนี่ยเหมือนประชาชนก็ ตระหนักมากขึ้นแล้วก็ป้องกันตัวเองมากขึ้น
การแพร่ระบาดก็เลยกลับมาเป็นเส้นสีส้ม
คุณผู้ชมดูเนี่ยเส้นสีน้ำเงินคือเส้นสถานการณ์จริงนะ ค่ะ
เส้นสีเขียวสีส้มสีเทาคือเส้นที่มีการประเมินไว้
สถานการณ์จริงเกือบไปแตะสีเทาแล้วก็เริ่มตกลงมาแตะสีส้ม
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่มันน่าจะลดลงมาแตะที่เส้นสีเขียว
ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่โอเค
นอกจากนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยนะคะว่าจะมีการพิจารณาปรับนิยาม
แล้วก็ระยะเวลาในการกักตัวของกลุ่มเสี่ยงสูง

ตอนนี้บ้านเราขอลดการกักตัวอยู่ที่ เจ็ด วันจากเดิม สิบสี่ วัน
เอาเป็นว่าถ้าปกติเราเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ก่อนหน้านี้ต้องกักตัวสองอาทิตย์ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ
แต่มีเงื่อนไขต่างนานาในการต้องระวังตัวนะคุณนะ
หากผลเป็นลบท่านถึงจะสามารถออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้
คือสวมหน้ากากพยายามไม่พบปะผู้คนเป็นระยะเวลาอีกสามวัน
ก็ถือว่าพ้นมาตรการกักตัวค่ะ
เออนะครับลดสิบสี่เหลือเจ็ดถึงสิบแล้วกันเอาง่ายแบบนี้นะครับ